แม่บ้านประจันบาน
โหราแซ่บ by อาจารย์คฑาชินบัญชรนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย
มาค่ะเรามาอัปเดตกันต่อนะคะสำหรับผู้ที่เกิดเดือนธันวาคมค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับสำหรับผู้ที่เกิดเดือนธันวาคมได้ไพ่ฮานุมานแผลงฤทธิ์ก็จะมีอำนาจบารมีมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จแต่ว่าออกแรงนิดๆนะเพราะต้องแผลงฤทธิ์ไง
ต้องมีแผงฤทธิ์ก่อน สามีหนูไง ออกแรงนิดๆฉีกทุเรียนไง ขาย
มากของเขา แล้วก็ให้แฟนที่เกิดเดือนสิงหาคม ฉีกทุเรียนน่ากลัวมาก
เรื่องความรักเด่นมากเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมความรักจะมีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าจะมีความสุขไปด้วยกัน

นี่ไงก็คือเขาซื้อทัวร์เราซื้อของให้เขา

เรื่องการเงินเด่นมากเพราะว่าได้แปดเหรียญเลยนะจ๊ะ
แสดงว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเรื่องของการลงทุนเด่นที่สุด
ต่อไปเลยค่ะผู้ที่เกิดเดือนมกราคม ผู้ที่เกิดเดือนมกราคม
ไพ่พระรามได้สอนแสดงว่าจะได้ของถูกใจ
จากเพศตรงข้าม ของเธอ และ

เก้าถ้วยส่วนเรื่องความรักเนี่ยต้องระวังนิดนึง
จะสับสนปนเปย์กันนิดนึง
ระวังรักซ้อนซ่อนรัก
รักซ้อนซ่อนรักตัวเราอาจจะมีคนมาแอบชอบเรา

หรือแฟนของเราอาจจะมีแบบลับ
ไม่ยอมบอกความลับอะไรให้เรารู้

ต้องดูนิดนึงได้เก้าถ้วยอันนี้สำหรับคนที่ยังเป็นแฟนอยู่
ไม่ใช่คนที่ว่าเป็นคู่กันแล้วเป็นครอบครัวที่ต้องดูแลกันนิดนึงให้เวลากันหน่อย
แต่สิ่งที่ดีคือจะได้ของถูกใจและที่สำคัญคือการงานหรือการลงทุนเนี่ย
ได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าตั้งแต่สี่ ห้า หกเลย คือตั้งแต่ต้นต้นสัปดาห์เลย ดีใจ
ส่วนเจ็ดแปดเก้าเนี่ยต้องระมัดระวังเล็กเกี่ยวกับเรื่องของหายต้องดูแลของหายนิดหนึ่ง

การเงินเด่นมากเพราะว่าได้เก้าถ้วยเนี่ยหมายถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่าเดือนธันวาอีกนะฮะ
เพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จมากที่สุดนะ

กดกุมภา กกดกุมภา

แล้วก็ได้ไพ่สี่ดาบ
ถ้วยอันนี้เด่นมากที่สุดเรื่องของการแต่งงาน
จะมีเกณฑ์แต่งงานมีการมีความรักมีคนมาบอกรัก
ใครที่ยังโสดหรือว่าอกหักก็จะมีความรักเข้ามา
และพัฒนาเป็นเนื้อคู่ได้ในอนาคต
ทำเป็นเล่นไปนะฮะแต่ว่าสี่ดาบต้องระวังเรื่องสุขภาพ
และเรื่องการลงทุนยังไม่ค่อยดี อันนี้ต้องระวังนิดนึง
เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนก็ต้องดูให้รอบคอบก็บอก
การลงทุนมีความเสี่ยง ต้องรอบครอบ

การลงทุนไม่ดีหมายว่าเราลงทุนไปอาจจะได้กลับคืนมาน้อย
หรือขาดทุน แต่การเงินในงานประจำเด่น มีสภาพคล่อง
แถมยังจะได้เงินจากงานอดิเลกถือว่าใช้ได้
นี่คือของเดือนกุมภาพันธ์งวดเข้ามาใกล้เดือนของเราแล้ว

เดือนมีนาคมพกดมค.
ผู้ที่เกิดเดือนมีนาคม

ต้องดูแลจะใหญ่จะเล็กนี่ต้องขึ้นอยู่กับวาสนาบารมี

ทำแบบนี้ง่ายมากส่วนเรื่องความรักเนี่ยมีอยู่สองแบบ
แบบแรกเลยก็คือแต่งงาน

มีเขาเรียกว่ามีชัดเจนไปเลย
หมายถึงว่าเป็นช่วงเวลาต้องตัดสินแล้วว่า
ตกลงคบกับคนนี้จะแต่งหรือจะไม่แต่ง

ถูกต้องก็ดีนะมันเป็นความชัดเจน

เพราะเกี่ยวกับวิศวกรสถาปนิก
ต้องออกนอกสถานที่การเดินทาง

แต่ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุนิดหน่อยนะ

บอกว่ามีเท่าไหร่สบายมากใช้หมด

ไม่คิด มีเท่าไหร่ใช้หมด มันก็ไม่ดี

จริงอาจจะคิดแต่เพียงแต่ว่ามีปัญหา
ในเรื่องของว่าชาวราศรีมีน

ผู้ที่เกิดเดือนเมษาได้สิบเหรียญ

สิบเหรียญอ่า
แล้วก็ได้พระแม่โพศพหรือเจ้าหญิงเหรียญเอารวยเข้าไป

เพราะฉะนั้น รวยจะทำตัวไม่ถูกเลยเนี่ยตอนนี้
ผู้ชายเข้ามาเลยค่ะช่วงเดือนกรกฎากำลังมีเงินค่ะ

ช่วงนี้อย่ามา สิบนะฮะ
เข้ามาแน่นอนใครที่ทำงานที่เขาเรียกว่าเป็นงานนอก
ว่าเป็นธุรกิจเนี่ยถ้าการเงินเข้าแปลว่างานต้องเข้าด้วย

ถูกไหมฮะเพราะงานเข้าเงินถึงจะเข้า
แต่อีกอันหนึ่งที่ดีมากพระแม่โพศพนี่เกี่ยวกับเรื่องอะไร

เกี่ยวกับข้าวร้านอาหาร
ไปทำนาไง ธุรกิจ ก็ดี ทำไมไม่ทำอย่าง

ข้าวก็โอเคข้าวไรซ์เบอร์รี่

ไม่มีที่ดินมีนากันไหมพวกเธอมีนากันไหม ไม่มี

ความรักเนี่ยได้ไพ่สิบเหรียญแบบว่า
จะได้โชคดีหรือได้รับมรดกหรือได้โชคดีจากครอบครัว นี่ถือว่าใช้ได้ นะฮะมีความเ ขาเรียกว่ามี มีการงอกเงยเกิดขึ้น แน่ ดีใจ ด้วยนะพี ตอนนี้ทำตัวไม่ถูกเลยอะ
ต้องระมัดระวังสองเรื่อง
เรื่องแรกคือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสายตา
เรื่องที่สองเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลม
อันนี้ดูแลสุขภาพนิดหนึ่ง
เยอะเลยครอบคลุมมากเลยอาจารย์ต้องดู
ต้องทางเดินหายใจทางเดินหายใจแล้วก็สายตา

ต้องบอกว่ามีโอกาสไปบริจาคเกี่ยวกับแสงสว่าง

หลอดไฟเชิงเทียนอย่างนี้ได้หมด
หรือบริจาคเกี่ยวกับค่าไฟก็ได้ ค่าไฟ

เพราะว่าอย่างอาจารย์เนี่ย ที่บ้านกาวก็ได้นะค่าไฟยังไม่ได้จ่าย
บริจาคให้วัดนี่เป็นสาธารณกุศล

แต่กาวแฟนกาวสองคนเท่านั้น มองมองตากันเป็น แฟนกาวฉีกทุเรียนให้กินเลยทุกวัน เออ
ก็โอนนะ เออคุ้มนะ รู้วันเกิดตัวเองไปแล้ว ต้องบอกลุ้นเลยให้คนใกล้ตัวด้วยนะคะ
ทุกเดือนเนี่ยตอนนี้ผ่านมาทั้งหมดสิบเดือนแล้ว

แล้วที่สำคัญประเด็นโหราแซ่บ
ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ทำให้ลูกตานี่ลุกเป็นไฟนะคะ

คนรักแสนเอาใจชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้